คุณผู้ชมคะตามต่อค่ะกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวทางรถไฟสายมรณะที่กาญจนบุรี
แล้วนี่ร่วงตกลงไปแบบนี้สูงสิบเมตรคอหักเสียชีวิตนะคะ
เป็นจังหวะที่รถไฟเลี้ยวเขาเปิดประตูโบกี้รถไฟ
แล้วเหมือนกับเอื้อมมือไปถ่ายรูปพลัดตกลงไป
สิ่งที่เราตามต่อก็คือมันเกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย
มันเกิดคำถามไปยังเจ้าของบริษัททัวร์ค่ะ
นำเที่ยวอะค่ะว่าได้เตือนนักท่องเที่ยวคนนี้ไหม
ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่หรือยัง

ห้า ก็เนี่ยค่ะพอพลัดตกลงไปก็ต้องนำร่างขึ้นมาด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าเขารูปร่างใหญ่น้ำหนักตัวเป็นร้อยกิโลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้

และมูลนิธิพิทักษ์กาญจนบุรี
ตำรวจสพไซโยกเขาก็ไปเก็บหลักฐานค่ะ

แล้วก็เก็บไว้ที่โรงพยาบาลไซโยก

เราไปคุยกับเจ้าของทัวร์นะคะ
ที่พานักท่องเที่ยวคนนี้ไปเที่ยว
เขายืนยันว่าคือเขาเตือนแล้วนะ
แจ้งแล้วเป็นความประมาทของนักท่องเที่ยวเอง
คือบอกแล้วว่าใครจะถ่ายรูปเนี่ย
ถ่ายจากหน้าต่างนะตรงที่นั่งของตัวเองนะ
เจ้าหน้าที่บนรถไฟก็เตือนนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
คือเดินเตือนทุกโบกี้เลยค่ะ

อาจจะไม่แน่ใจฝ่าฝืนคำสั่งหรืออย่างไร
ก็เลยพลาดตกลงไปแบบนี้นะคะ
วันนี้เราส่งทีมข่าวไปสำรวจขบวนรถไฟค่ะ
สถานีรถไฟน้ำตกที่อำเภอไซโยกกาญจนบุรี
เป็นขบวนรถไฟที่เตรียมจะวิ่งออกจากสถานีรถไฟ
ช่วงบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ
ก็บนตู้โดยสารช่วงระหว่างทางเดิน
จะมีประตูขึ้นลงซ้ายขวา
เป็นประตูบานพับมีลูกบิดตรงนี้ค่ะ

เดี๋ยวต้องย้อนไปดูภาพตรงรอยต่อประตูอีกที
รอยต่อระหว่างโบกี้มันจะมีประตูเปิดปิด
ทีนี้ค่ะมันจะมีตัวยึดแบบไม่มีล็อก
คือเปิดปิดได้นะคะระหว่างโบกี้

แล้วพอเปิดปุ๊บทางโค้งค่ะพี่อุ๋ย
แล้วเขาพยายามจะยื่นมือไปถ่ายรูป

ด้านบนนะครับ แล้วก็มีลูกบิดตรงนี้นะครับ

มีลูกบิดตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาล็อกประตูแล้วนะครับเพราะทำม่าน

เดี๋ยวทดลองยืนที่บริเวณตรงนั้นนะคะนี่นี่แล้วก็เอามือจับไว้ข้างนึง
อีกมือนึงถ่ายรูปอะค่ะไม่ง่ายเลยนะคะถ้าหากว่าเป็นช่วงจังหวะที่รถไฟกำลัง
เคลื่อนขบวนแล้วก็จังหวะทางโค้งคาดว่านักท่องเที่ยวท่านที่เสียชีวิต
น่าจะถ่ายรูปลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้ก็เลยต้องเตือนนักท่องเที่ยว
ฝากถึงทางการรถไฟให้เพิ่มมาตรการป้องกันจัดเจ้าหน้าที่ประจำประตู
ในช่วงที่รถไฟผ่านเส้นทางมรณะช่วงที่วิวสวยคนถ่ายรูปเยอะค่ะ
หรือล็อกให้มันแน่นหนาเป็นล็อกอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยจะได้ไหม
เขาอยากให้ถ่ายแบบเมื่อกี้พี่อุ๋ย เขาให้ถ่ายผ่านหน้าต่างตรงที่ที่นั่งของเราเอง นี้ก็ได้ใช่ไหม
ซึ่งก็จะเห็นวิวสวยเหมือนกันแต่บางท่านคือโอ้โผล่ออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เสี่ยงอันตราย นี่มองจากด้านในแล้วถ่ายออกนอกหน้าต่างไปก็ก็โอเคนะ ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทำนะแต่ว่า มันก็ต้องดูความเป็นไปได้ด้วย เพราะว่ามันมีผู้ผู้โดยสารขึ้นลงตรงเนี้ย
ตรงสะพานมรณะเนี่ยมีผู้โดยสารขึ้นลงมาก แล้วก็ชักช้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมีอย่างนั้นมันอาจจะทำให้การ การขึ้นลงของผู้โดยสารชักช้ามากไป เร็วขึ้น
ถ้าเป็นอัตโนมัติมันก็มันก็มันก็จะเร็วขึ้น ก็อาจจะดีขึ้นนะ ใช่ครับ อืมถ้าเป็นอัตโนมัตินะ
ทางตำรวจสภ.ไทรโยคก็จะมีการพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องคนที่เห็นเหตุการณ์เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีและประสานทางสถานทูตนะคะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของทั้งสองประเทศค่ะ
นี่นะฮะคือแม่จังหวัดตรงนี้เป็นทางโค้งพอดีใช่ไหม ใช่ค่ะแต่รถไฟก็เคลื่อนขบวนไม่ได้เร็วจุดตรงนี้จะเคลื่อนขบวนช้า
แต่ว่าความความมั่นคงของการจับการยึด จังหวะการจับมือนึงจับมือนึงถือโทรศัพท์มือถือเพื่อถ่ายรูปอะค่ะมันก็อาจจะไม่สะดวก
นี่มองจากมุมสูงลงไปเนี่ยฮะ เป็นสิบเมตรได้นะคะก็เลยต้องขอแสดงความเสียใจกับทางนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แต่ก็ต้องฝากถึงเรื่องของความปลอดภัยและเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ